สวัสดีครับ ถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับในค่ำคืนนี้เรายังคงต้องย้ำเตือนกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องของพายุฤดูร้อนซึ่งตามกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนนะครับยี่สิบสี่ก็คือวันนี้ไปจนถึงสุดสัปดาห์นี้ยี่สิบเจ็ดหลายพื้นที่เสี่ยงที่จะต้องเจอกับปรากฏการณ์ดังกล่าวโดยเฉพาะบริ
แต่ช่วงแรกของการแผลลงมานั้นก็คือในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะครับ
เพราะว่าจะแผลลงมาเจอกับอากาศร้อนที่ปกคลุมอยู่แต่เดิม
มีฝนตกหนักลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า
โดยพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะได้รับผลกระทบก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางและบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
โดยเฉพาะภาคอีสานเนี่ยแหละครับถือว่าเป็นพื้นที่ที่น่าจับตามองเลยทีเดียว
เพราะว่าเป็นพื้นที่ก่อนหน้านี้นั้นเคยเกิดพายุฤดูร้อนแล้วก็สร้างความเสียหายเกิดขึ้นในหลายจุดหลายพื้นที่นะครับ
ต่อจากนี้เป็นต้นไปเป็นอย่างไรต้องติดตามนะครับนี่คือตอนบนจนถึงตอนกลางในขณะที่บริเวณทางตอนล่างอย่างพื้นที่ภาคใต้
มวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาก็เหนี่ยวนำให้กระแสลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมในบริเวณดังกล่าวนั้นมีกำลังแรงขึ้นนะครับ
ทำให้ในบริเวณฝั่งอ่าวไทยคลื่นมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นโดยเฉพาะตั้งแต่บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีเรื่อยยาวลงไป
กลุ่มเป็นวงกว้างเลยทีเดียวแล้วก็แรงสุดในช่วงหัวค่ำที่ผ่านมา

หลังจากนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าพรุ่งนี้ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง

ระดับแรกคือระดับอ่อนนะครับความเร็วลมตั้งแต่ ห้าสิบ ไปจนถึง หกสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ระดับนี้ก็ทำให้ต้นไม้ทั้งต้นแกว่งไกวนะครับเดินทวนลมไม่สะดวก
ระดับต่อไปนะครับระดับแรงก็คือ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปจนถึง แปดสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงป้ายโฆษณาปลิวหลุดอาคารหักพังหลังคาปลิวนะครับระดับที่แรงที่สุดก็คือระดับเต็มขั้นนะครับ
นล้มลงมาได้นี่คืออันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากลมแรงที่หลายจุดหลายพื้นที่ดังที่ได้
ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งต้องตรวจสอบสภาพอากาศเป็นพิเศษ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ